สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ชัดแล้วนะครับสำหรับข้าราชการสองล้านคน
ว่าการรับเงินเดือนของท่านเนี่ย เลือกที่จะรับแบบไหนก็ได้
เมื่อวานนี้ก็ขีดเส้นใต้ไปรอบหนึ่งแล้ววันนี้ก็ได้รับการยืนยันจากนายกรัฐมนตรี
ให้ข้าราชการเลือกวิธีรับเงินเดือน จะเอาแบบเดิมหรือแบบใหม่
แบบใหม่คือแบ่งรับสองงวด นายกบอกว่าการออกนโยบายอะไรไป
ก็มีทั้งกระแสลบกระแสบวก ก็ต้องรับฟัง
ต้องฟังข้อท้วงติ่ง อันนี้ก็แปลว่า นายกก็ไม่ดื้อรั้น
พร้อมจะรับฟังพร้อมจะปรับเปลี่ยน ฝ่ายของอธิบดีกรมบัญชีกลาง
กรมบัญชีกลางนี้เขารับผิดชอบเรื่องการจ่ายเงินเดือนข้าราชการทั่วประเทศนะครับ
อธิบดีกุลยาตันติมิตร เธอย้ำว่า
กรมบัญชีกลางพร้อมที่จะทำตามความต้องการของข้าราชการที่เลือกการรับเงินเดือน
ให้เขาเลือกเขาเอง ทีนี้ประเด็นใหญ่
อยู่ที่ว่าถ้าข้าราชการที่ประสงค์จะขอรับเงินเดือนเป็นสองรอบเนี่ย
อ้าวแล้วการหักหนี้ใช้หนี้ให้ฝ่าย เจ้าหนี้ฝ่ายธนาคารเนี่ย
จะขอให้เขาแบ่งหักเป็นสองรอบได้ไหม
คือไม่ใช่มาหักเอารอบเดียวรอบแรก เงินก็ไม่เหลือกินเหลือใช้
ตรงนี้นายกเศรษฐาตอบว่า สามารถพูดคุยกับสถาบันการเงินได้
เพราะว่าเจ้าหนี้เขาก็แค่ต้องการจะเอาเงินคืน
จะแบ่งจ่ายอย่างไรก็น่าจะคุยกันได้ อันนี้เคลียร์นะครับ
อันนี้จบนะครับ จบที่ว่าข้าราชการมีสิทธิ์จะเลือกได้
จะเอาแบบไหน จบที่กรมบัญชีกลางขานรับว่าพร้อมจะทำตามความต้องการของตัวข้าราชการ
จบตรงที่ว่าสถาบันการเงินก็แบ่งการหักหนี้เป็นสองงวดต่อเดือนได้
เอาเขาทำให้ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่ง ที่จริงก็อยู่ในหัวใจข้าราชการน่ะ
เพียงแต่ว่า เขาไม่กล้าถามกัน เมื่อวานนี้นักข่าวถามแทนให้
ว่าท่านนายก ในช่วงของรัฐบาลนี้เนี่ย จะมีโอกาสปรับเงินเดือนข้าราชการบ้างไหมครับ
นายกเศรษฐาตอบว่าอันนี้เป็นแผนระยะยาว ต้องดูในองค์รวมทั้งหมด
ดูในองค์รวมว่าระหว่างข้าราชการที่เกษียณ กับข้าราชการที่เข้ามาใหม่ ต้องดูตรงนั้น

ก็จะชี้แจงนี่ก็แปลว่า นายกไม่ปิดทางการขึ้นเงินเดือนข้าราชการ ยังเป็นไปได้อยู่ครับ
ยังมีโอกาสว่าภายใต้รัฐบาลนี้ อาจจะมีการปรับขึ้นเงินเดือนค่าราชการ ค่าราชการมีอยู่สองล้านกว่าคน
ทีนี้มาดูเรื่องนโยบายการพักหนี้ จะบอกว่าการพักหนี้เนี่ยฝันได้ แต่อย่าฝันไกล
อย่าฝันให้เตลิดเปิดเปิงไปมากนักเพราะปัญหามันมีเยอะครับ เรื่องนโยบายพรรคหนี้เนี่ย
พอลงไปดูในทางปฏิบัติ ปัญหาจะตามมาเยอะ ผลข้างเคียงก็จะตามมามาก
รัฐบาลต้องสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจ อย่างตรงไปตรงมา แล้วรัฐบาลก็ต้องฟัง ว่าไอ้การพักหนี้เนี่ยเสียงที่มันท้วงติง มันก็มีเยอะ
เสียงหนึ่งที่ต้องฟัง คือเสียงจากธนาคารแห่งประเทศไทย เสียงจากผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
คุณเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธ คุณเศรษฐพุทธบอกว่า มาตรการพักหนี้ ขึ้นอยู่กับรูปแบบที่จะทำ
มองว่าการพักหนี้ไม่ควรเป็นเรื่องเป็นเครื่องมือหลัก และไม่ควรเป็นวงกว้าง
ซึ่งได้แสดงความกังวลต่อรัฐบาลไปแล้วโดยการพักหนี้ในวงกว้างไม่เหมาะสม
แต่เหมาะสมชั่วคราวเช่น ช่วงโควิด ถูกล็อกดาวน์ มันได้รับผลกระทบ
การพักหนี้ทุกคนไม่เหมาะผลไม่เหมาะ ก็เพราะผลข้างเคียงมันเยอะ
นี่เกษตรกรบางกลุ่มก็มีศักยภาพปิดจบจากหนี้ได้

แต่บางกลุ่ม หนี้เกษตรกรเป็นหนี้เรื้อรัง ปิดจบยาก
อายุเยอะปิดไม่ได้
ถึงพักหนี้ให้ก็ไม่ช่วย
ต้องสร้างรายได้และมีมาตรการปล่อยสินเชื่ออย่างรับผิดชอบ
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เป็นห่วง

ดูเหมือนว่ารัฐบาลก็ฟังจะประกอบการตัดสินใจ
เราต้องไม่ลืมนะครับว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นเนี่ย
เขาออกแบบโครงสร้างไว้ให้เป็น องค์กรที่มีความอิสระในระดับหนึ่ง
ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ใช่ลูกน้องรัฐบาล ไม่ใช่ลูกน้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เขามีความเป็นอิสระของเขา ฉะนั้น ผมคิดว่ารัฐบาลก็ต้องฟัง
สรุปก็คือ รัฐบาลต้องทำงานหนัก เรื่องการพักหนี้
ไม่เฉพาะปัญหาปัญหาหนี้เกษตรกรหรอกครับ แม้กระทั่งหนี้ครู
เมื่อวานเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ไปพบกับรัฐไปพบกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ในกระทรวงศึกษาธิการ ท่านบอกเป็นแนว
ทางไว้เหมือนกันเรื่องหนี้ครู เพราะหนี้ครูก็เป็นปัญหาใหญ่
เป็นปัญหาใหญ่มายาวนานที่ครูเครียด สติสตังค์ไม่ไม่ค่อยมีจะสอน
หนังสือกันแล้วเพราะเครียดกับเรื่องการเป็นหนี้
นี่ท่านบอกอย่างนี้ การแก้ไขปัญหาหนี้สินครู
ต้นสังกัดประสานการจัดการให้ครูได้รีไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์คือ
เอาหนี้เก่ามากู้ใหม่ หรือรวมหนี้เป็นก้อนเดียว
เพื่อลดภาระการผ่อนชำระ ลดดอกเบี้ยให้ถูกลง
ระยะเวลาผ่อนส่งยาวขึ้น พักชำระดอกเบี้ย
ให้แก่ครูที่เป็นหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ ครูและสถาบันการเงิน
โดยรัฐบาลจ่ายดอกเบี้ยให้แก่ผู้มีวงเงิน ที่กู้ไม่เกินหนึ่งล้านบาท
เป็นเวลาสามปี โดยชำระเพียงเงินต้น
เพื่อสร้างขวัญกำลังใจและลดค่าใช้จ่ายให้ครูทั่วประเทศ
เน้นว่า รัฐบาลจะจ่ายดอกเบี้ยให้แก่ผู้ที่มีวงเงินกู้
ไม่เกินหนึ่งล้านบาท สามปีนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้า ก็ถือว่าเป็นความดีในระดับหนึ่ง
แต่ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นความทุกข์ของแผ่นดินครับ
ความทุกข์จากการเป็นหนี้ มันเป็นความทุกข์ที่
ใช้ชีวิตลำบาก เครียด เป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลทุกยุคทุกสมัย
เพราะว่าทุกวันนี้ เราไม่ได้ดำรงชีพด้วยแค่ปัจจัยสี่นี่ครับ
มันมีปัจจัยที่ห้าที่หกที่เจ็ดมันมีรถวัดเรื่องวัตถุนิยม
มันมีความต้องการที่เกินกว่าจะสนองตอบได้ ก็ต้องเป็นหนี้
ก็ต้องกู้เข้ามา อย่างอาชีพครูเนี่ย ผมอยู่ในชนบทพ่อก็เป็นครู
แต่ก่อนเนี่ย ครูมีแค่จักรยานก็เท่แล้วครับ
แต่ตอนหลังครูต้องมีจักรยานยนต์มีมอเตอร์ไซค์
ตอนหลังครูต้องมีรถกระบะ ตอนหลังครูต้องมีรถเก๋ง
ตอนหลังครูก็ต้องมีโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟน ตอนหลังครูก็ต้องมีทีวีจอใหญ่
ทั้งหมดเนี่ยเงินผ่อนทั้งนั้น ไอ้พวกขายของเงินผ่อนเนี่ย
ชอบขายให้กับครู เพราะคิดว่าครูเป็นลูกหนี้ที่หนีไม่พ้น
ถึงเวลาก็หัก หักได้หักเอาเอง แล้วก็ เงินก็ไม่เหลือแล้วก็เครียด
ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องยอมรับว่า
รัฐบาลเข้ามาในภาวะที่ คนลำบาก คนเดือดร้อน คนเป็นหนี้
เป็นหนี้กันทั้งนั้นแหละครับ เมื่อวานนี้รัฐมนตรีศึกษาบอกว่าที่จริงเนี่ย
ครูก็เครียด แล้วครูก็คิดจะฆ่าตัวตายมาเป็นข่าวเป็นข่าวมาเป็นระยะระยะ
แต่ว่าครูไม่เหมือนตำรวจ เพราะครูไม่มีปืน
ตำรวจเวลาเครียดเนี่ย เขามีเครื่องมือในการฆ่าตัวตายมากกว่าครู
เพราะตำรวจมีปืนแต่ทั้งครูทั้งตำรวจ ก็เป็นสองอาชีพที่เครียดพอกัน
เรื่องหนี้สิน ฉะนั้นนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ ที่บอกว่า
รัฐบาลนี้ต้องยอมรับ สภาวะว่าคุณมาเป็นรัฐบาลในช่วงเวลาที่
มันเป็นวิกฤตเรื่องการเป็นหนี้ของคนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ ก็ให้กำลังใจ
ทำกันต่อไปแล้วครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ